อีกหนึ่งที่ที่ต้องมีการทำบุญใหญ่กันก็คือรีสอร์ทที่ภูผาม่านขอนแก่น
เพราะว่าไปเกิดเหตุสลดก็ต้องมีการทำบุญเรียกขวัญกำลังใจของพนักงาน

ชายหญิงคู่หนึ่งเขาไปเปิดรีสอร์ทนอนกันรีสอร์ทเพิ่งเปิดใหม่สวยงาม
แต่ผู้ชายอีกคนนึงตามไปแล้วเอาปืนไปรัวยิงผู้ชายอีกคนนึง
เสียชีวิตคาอ่างน้ำคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความหึงห่วงเป็นรักสามเศร้าที่เกิดขึ้น
แต่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วไปดูนาทีนี้
รถเก่งคันนี้มีผู้ก่อเหตุและมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไปด้วย
ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ในพื้นที่จังหวัดลำปาง
คนก่อเหตุไปก่อเหตุยิงคนตายที่ขอนแก่น
ขับรถหลบหนีไปพร้อมผู้หญิงไปอยู่ในพื้นที่ลำปาง
สุดท้ายเนี่ยคนก่อเหตุถูกจับกลุ่มได้ชื่อว่านายรุ่งโรธเทียนย้อย
หรือว่าเสียอันอายุสี่สิบปีก่อนถูกจับได้
บุกเข้าไปยิงนายุทธภัณฑ์พ่วงนวมอายุยี่สิบเจ็ดปี
ระหว่างนอนอาบน้ำในอ่างอาบน้ำในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นขับรถหนีขึ้นเหนือไป
ก่อนไปเอาผู้หญิงที่อยู่ในรีสอร์ทคนนั้นเนี่ยไปด้วย
สุดท้ายแล้วมาทราบว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ชื่อว่านางสาวบีนามสมมุติอายุสามสิบเก้าปี
ในรถนะฮะก็เจอปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุด้วย
นำตัวไปสอบปากคำนานอยู่ห้าชั่วโมงสุดท้ายยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่ยืนยันนะเขากับบียังมีทะเบียนสมรสกันอยู่
ยังไม่ได้เลิกกันยังเป็นสามีภรรยากันอยู่เลย
แล้วพฤตินัยอะพฤตินัยโอเคนิตินัยอะใช่
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิแล้วสุดท้ายเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะ
เมียเป็นคนสั่งให้ทำไปฟังเสียบีฮะ
ครับก็คือเดี๋ยว มีอะไรไว้
พี่อยากพูดสักประเด็นสองประเด็นก็ได้พี่ว่า ที่ผมบอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับ

เดี๋ยวผมให้การในชั้นในนี่ดีกว่า
ก่อนดีกว่าเพราะว่าอยากรู้ว่าแฟนเราเนี่ย
กับทางคนนั้นเป็นอะไรกันพี่ แต่เราเลิกกันแล้ว
ผมไม่ได้เลิกกันครับยังส่งมีใบสมรสกันอยู่
คือต้องบอกว่าตอนนี้ในฝั่งของผู้หญิงกับผู้ชาย
ให้การไม่ตรงกันค่ะฝั่งหนึ่งก็ว่าฝั่งหนึ่งเป็นคนทำ
อีกฝั่งหนึ่งก็ซัดทอดว่าอีกคนนึงเป็นคนบงการ
ตำรวจนำตัวนายมรุ่งโรธกับภรรยาเนี่ย

กองปราบแถลงว่ารุ่งโรธกับบีเนี่ย

เรื่องของปัญหาทางการเงินก็พูดไม่ตรงกัน
ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
แต่รุ่งโรธให้ความร่วมมือนะแต่ว่าเขาเครียด
เรื่องต้นแจ้งข้อหาไปก่อนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะตั้งใจตั้งใจไปนะครับ
เห็นเขาลงภาพในโซเชียลก็ตามไปเปิดห้องข้างกัน
แล้วก็ไปก่อเหตุนะฮะก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็ไตรตรองไว้ก่อน โอ้ต้องฆ่าตัวไตรตรองนะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
เสียบีไม่ใช่เพิ่งก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรก เอาเหรอ
คดีเคยก่อมาแล้วยังไม่ได้ตัดสินเลย
ยังอยู่ในศาลอยู่เลยอยู่ระหว่างการหลบหนี
ปีห้าสามเคยโดนข้อหาพยายามฆ่ามาแล้วที่สมุทรสาคร
โดนข้อหาครอบครองปืน
เอาปืนไปยิงน้องชายของภรรยามาแล้วที่สมุทรสาคร
อีกสองคดีล่าสุดก็ก่อเหตุฆ่าคนตายที่ขอนแก่น
นี่ไงพอคดีมันมาเป็นแพ็คเกจแบบนี้เขาจะดูเลยนะว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาบอกว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าป้องกันตัว

สุดท้ายรวบยอดถึงแม้มันหลายคดีก็ต่างกรรมต่าง
วาระก็เนี่ยนับทบกันไปเลยนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวรุ่งโรธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่รีสอร์ท
ตำรวจกว่าห้าสิบคนห้าสิบนายต้องคุ้มกัน

คนถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าไปใกล้เนี่ยถ่ายได้แค่ไกลๆแค่นี้นะฮะแล้วก็นำตัวไปจุดที่เขาจอดรถจักรยานยนต์นะฮะที่นอกพื้นที่รีสอร์ทก็ใช้เวลาการทำแผนทั้งหมดทั้งมวลประมาณสักครึ่งชั่วโมง ชาวบ้านไปดู เจ้าของรีสอร์ทก็ไปดูนะ ก็ไปยืนแบบ

นายมรุ่งโรธบอกนะครับว่าที่ก่อเหตุยิงยุทธภัณฑ์เนี่ยครั้งนี้เพราะอะไร

เมื่อจัดการเสร็จก็เลยพาเมียหนีไปด้วยกัน
เขาฝากความคิดถึงและห่วงยายไปถึงลูกและคนในครอบครัวด้วยนะ
แล้วว่าลงมือที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมแผนล่วงหน้านะ
นะฮะแต่ว่าพอไปเจอปุ๊บแหมมันก็ทำเลย
หลังเสร็จสิ้นการทำแผนตำรวจคุมตัวรุ่งโรธไปเข้าห้องควบคุมที่สภภูผาม่านที่ขอนแก่น
ส่วนบีภรรยาเนี่ยยังอยู่ที่สพภูผาม่านเพื่อสอบประคำเพิ่มเติมเพราะทั้งสองคนให้การไม่ตรงกัน
ขณะที่ร่างของยุทธภัณฑ์เอง ก็มีการนำไปไว้ที่วัดคุ้งยางใหญ่แล้วนะฮะ
ที่ตะบนบ้านสวนที่อำเภอเมืองสุโขทัยที่บ้านเกิดของเขาไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ก็มีพี่ชายญาติญาติไปรอรับศพซึ่งแม่ของยุทธภัณฑ์เองก็เดินทางไปกับกู้ภัยด้วย
เข้ากอดร่างของลูกชายแค่ลงศพร้องไห้ร้องห่มจนญาติต้องพยุงไปเพราะแม่เขาไม่ไหวแล้ว
แล้วก็มีวิธีการรดน้ำศพเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจอยู่ท้ายรถกู้ภัยนะฮะ
ซึ่งพี่ชายก็อดที่จะร้องไห้ตามไม่ได้เพราะว่าก็สูญเสียคนในครอบครัวไป
เดี๋ยวเขาจะมีกำหนดพิธีการชาปนกิจศพในวันจันทร์ที่สิบสองกันยายน
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าทางรีสอร์ทเมื่อวานนี้เขามีการโพสต์ล่ายาวในเฟซบุ๊คของรีสอร์ทยาวมาก
รับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขาทำความเข้าใจแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุ
แค่ที่พักคือบ้านหลังนี้แค่หลังเดียวทั้งรีสอร์ทเขายังเปิดให้บริการ
แล้วก็หลังเกิดเหตุเขานิมนต์พระมาทำบุญมาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้ว
แล้วก็เอาอ่างอาบน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยเอาออกไปแล้วทุกอย่างในรีสอร์ทเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
แต่เขาบอกว่าถ้าใครจะคืนเงินค่าที่พักที่โอนมาแล้วเขาพร้อมคืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าใครที่จะไปเขายังเปิดให้บริการแล้วก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจเขาเยอะ
รวมทั้งบางคนก็มีการจองห้องพักกับเขาไปเพิ่มเติมเยอะเหมือนกันถึงแม้มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างภาพที่เราเห็น
แต่เขาเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างหมดแล้วทางรีสอร์ทเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จากคนที่เข้าไปพักที่รีสอร์ทเฉพาะห้องหมายเลขนี้เลขเดียว